ใช่ว่าแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าค่ะ
เจอหมอช้างก็ต้องจัดมาเลยคุณผู้ชม

ต้องบอกว่าปีนี้ดวงวงการบันเทิงของเราเนี่ย
จะมีคู่รักดังประกาศเลิกรังตั้งแต่ช่วงต้นปี
ใช่ไหมใช่นะคะจนนับนิ้วจนถึงตอนนี้
ก็ต้องบอกว่านับไม่ถ้วนจริงค่ะ

ข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเลิกราของคนดัง
ประเด็นหลักก็มาจากเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนค่ะ

หมอช้างก็ยอมรับว่าเรื่องของดาวราหูก็มีส่วนเหมือนกัน
เพราะเป็นดวงดาวที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยตรงค่ะ
ดาวราหูเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนะคะ
แต่ใครที่ฟังแบบนี้แล้วร้อนหนาว
หมอช้างก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ

เพราะว่าดาวราหูที่ว่าที่ทำให้ดาราที่เห็นหน้าจอ

เตรียมย้ายออกเดือนหน้า สิบเจ็ด ตุลาคม

เชื่อว่าหลังจากดาวราหูย้ายไปนะคะ

ทำให้คนวงการบันเทิงได้ยิ้มออกกันบ้างแล้วล่ะค่ะ

เรามีพระราหูเนี่ยเข้าดวงเมืองอยู่นะครับ
ซึ่งเข้าเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งเข้านะ
อยู่มาสักประมาณแบบปีกว่าแล้ว

มันเป็นดวงดาวแห่งความสัมพันธ์ที่มีปัญหา
การที่ราหูเข้าที่ดวงเมืองเลยเนี่ย

การแยกทางเลิกรา
ปัญหาจะจบสวยไม่สวยอะไรก็ตามเนี่ย
มันก็เป็นภาพใหญ่ที่ที่มันจะเกิดขึ้น

นั้นเนี่ยก็เชื่อว่าใครที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะ
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องรักเลิกอะไรก็ตามเนี่ย
สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะลดน้อยลง
คือการเลิกลามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายเสมอไป
โดยดวงดาวดีผมว่ามันทำให้คงมีบรรยากาศแห่งความสุข
ความแบบข่าวดีหรือว่าเรื่องที่น่ายินดีมากขึ้น
สาธุ
หมอช้างบอกว่าหัว

ไม่ว่าดวงดาวจะเคลื่อนย้ายยังไง